สำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ออกเดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงนี้
แต่ว่าวางแผนจะออกเดินทางในช่วงสัปดาห์หน้าก็คงจะต้องศึกษาเส้นทางกันก่อนนะครับ
โดยเฉพาะเส้นทางในภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งก็มักจะติดขัดในช่วงของเทศกาลปีใหม่
ซึ่งตำรวจทางหลวงก็ได้มีคำแนะนำเส้นทางเลี่ยงสำหรับประชาชนเอาไว้แล้วครับ

สามารถใช้ถนนวิภาวดีรังสิตหรือว่าใช้ทางยกระดับดอนเมืองโทเว
เข้าถนนพระหลโยธินถึงต่างระดับบางปะอิน

เส้นทางที่สองครับจากกรุงเทพมหานคร
ใช้ถนนบรมราชชนนานีเลี้ยวขวาเข้าถนนกาญจนาพิเศษ
จนถึงต่างระดับบางบัวทอง
ผ่านจังหวัดสุพรรณบุรีชัยนาฏ
เข้าถนนสายเอเชียที่อำเภอมโนรม

ส่วนการเดินทางไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ก็สามารถที่จะใช้เส้นทางถนนกาญจนาพิเศษ

แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าถนนประหลโยธิน
จังหวัดสระบุรีใช้ถนนมิตรภาพ
เพื่อเข้าสู่จังหวัดนครราชศรีมา

ใช้ต่างระดับรังสิตไปตามถนนรังสิตองครักษ์

แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าถนนสุวรรณสอน
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนกบินบุรีปักทงชัย
เพื่อเข้าสู่จังหวัดนครราชศรีมา
และจังหวัดต่างในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
นอกจากนี้ตำรวจทางหลวงยังแนะนำนะครับ

ตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทาง
และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
เพื่อลดการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการศึกษาข้อมูล

และกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่

แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ